ฟังคุณสุภาษาราเล่าข่าวไปข่าวนี้
คล้ายกันเลยคุณผู้ชมแต่เป็นคุณป้าคุณป้า
ขับรถเก๋งมาแล้วเข้าใจว่าไม้กั้นเสียก็เลยขับรถเก่งอ้อ
ลากครูดไปกับพื้นยี่สิบเมตร

รถยังขนาดนี้แล้วคนขับรถจะขนาดไหน
คุณผู้ชมปรากฏว่าคุณป้าเลือดไม่ออกแม้แต่หยดเดียว

ดิฉันไม่ได้พูดเวอร์อันนี้คือจริงค่ะ

ซึ่งคนที่ประสบเหตุเนี่ยนะคะคือคุณป้าปรานีแป้นสงอายุหกสิบเอ็ดปี
คุณป้าเนี่ยรอดตาย
แล้วคุณป้าเนี่ยก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนี่คุณดู
เห็นไหมยังเล่าเหตุการณ์ให้กับนักข่าวฟัง

พอมาถึงตรงนี้ถนนตัดกับรางรถไฟหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลเขาชุมทอง
ที่ที่อำเภอร่อนพิบูรณ์ของนครศรีธรรมราชเนี่ยแผงกั้นมันก็ลงมา
มาปิดขวางถนนไว้แต่ป้าเล่าให้นักข่าวฟังมันสะท้อนอะไรได้อย่างหนึ่งนะ
ป้าบอกแบบนี้ปกติแผงกั้นตรงนี้เสียบ่อย
แล้วบางทีมันปิดนานเลยคนใช้รถใช้ถนนก็ต้องขับอ้อมแผงกั้นกันเอาเอง
แล้วไอ้รอบนั้นน่ะป้าก็เข้าใจว่าแผงกั้นนี้มันเสีย
ป้าก็เลยจะขับรถอ้อมแผงกั้นเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
ทีนี้จังหวะที่ขับรถอ้อมนะคุณผู้ชม รถไฟขบวนขนส่งสินค้าเนี่ยมาแบบกระชั้นชิดเลย
แล้วก็พุ่งชนรถของคุณป้าลากครูดกับรางรถไฟไปประมาณยี่สิบเมตร
อย่างที่บอกไงตัวป้าน่ะไม่ได้อยู่ในรถนะคะ
กระเด็นออกมานอกตัวรถแล้วอะแล้วคิดว่าป้าจะเป็นอะไรใช่ไหม
ตอนนั้นนะกู้ภัยเอ่ยตำรวจเอ่ยไปช่วยอะทุกคนตกใจหมดเลยเอ้ย
ทำไมตัวคุณป้ามีแค่รอยฟกช้ำเลือดไม่ออกเลยแม้แต่หยดเดียวอะนะคะ
แล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ยลูกเขยของคุณป้าเขาก็โพสต์เรื่องนี้
คุณผู้ชมบางคนเห็นรอยช้ำอาจจะตกใจว่าเยอะนะ
แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับรถไฟชนรถจนรถยับขนาดนั้น

คุณเวลาดูข่าวนี้คุณนึกถึงคำถามอะไรในหัว

นี่ไง เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าห้อยพระอะไรทำไมถึงรอดตายแบบนี้
บอกว่าแขวนหัวนโมวัดเขาพระทองครับ
ไม่มีบาดแผลเลือดออกเลยแม้แต่หยดเดียวแค่ฟกช้ำนี่ค่ะ

ใช่ แต่คุณผู้ชม เนี่ยเอาให้ดูเสร็จแล้วนะ นี่นี่นี่
พอไปถึงโรงพยาบาลต่อให้ช้ำแบบนี้เลือดไม่ออก
แต่เขาก็จะต้องตรวจเช็คร่างกายถูกไหม
ซาเรย์ดูว่าแบบสมองได้รับการกระทบกระเทือนอะไรหรือเปล่า

แล้วตัวป้าน่ะป้าก็บอกว่าป้าพกหัวนโม
วัดเขาพระทองที่อำเภอชะอวดติดตัวแค่นั้นแหละ
เชื่อว่าที่ป้ารอดตายเนี่ยเป็นเพราะว่าบุญบารมีของหัวนโมอย่างแน่นอน
แล้วนี่ที่คุณผู้ชมเห็นคืออะไรคะ
พระมหาอารยนันต์เจ้าอาวาสวัดเขาพระทอง
ซึ่งเป็นผู้จัดสร้างหัวนโมวัดเขาพระทองหาเงินสร้างโบสถ์เนี่ยนะ
พอรู้ข่าวเดินทางมาที่บ้านของคุณป้าเลยค่ะ
ช่วยเจริญพระพุทธมนต์เสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับคุณป้าแล้วก็ครอบครัว
อปะพรมน้ำมนต์แล้วก็มอบหัวนโมแล้วก็แหวนวัดเขาพระทองรุ่นเดียวกันเนี่ย
ให้กับคนอื่นในครอบครัวได้เอาติดตัวเอาไว้
เพื่อความเป็นสิริมงคลทุกคนเลยนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วนะทั้งสองข่าวที่เล่าไป
อย่าฝากเครื่องกั้นดีที่สุด

เครื่องกั้นเสียหรือเปล่างั้นเราขับอ้อมละกัน